ต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างหลายคนสะเทือนอกสะเทือนใจนะ
ดิฉันเองก็อ่านข่าวแล้วก็รู้สึกสะเทือนใจเหมือนกัน
สำหรับเต่าออมสินนั่นเองนะครับ
เพราะว่าลุ้นกันมาอยู่หลายวันเลยทีเดียวว่า

ท้ายที่สุดอะก็ตายไปแล้วนั่นเองนะคะน้องออมสินนะคะ
เมื่อวานนี้คนบันเทิงหลายคนก็แสดงอาการค่อนข้าง

อย่างขวัญอุสามณีเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่
รู้สึกสะเทือนใจกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะ
เธอได้โพสต์รูปทีมแพทย์ที่ทำการดูแลรักษาเต่าออมสินค่ะ

ขอให้หนึ่งชีวิตที่จากไปค่ะได้สอนให้เราได้เรียนรู้

แต่ว่าเราควรตระหนักถึงอะไรหลายต่อหลายอย่าง

บทเรียนของออมสินนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
มาจากการกระทำลงไปโดยไม่ได้คาดคิดถึงผลกระทบที่ตามมา
ขอให้ทุกคนที่ใช้เรื่องนี้เป็นอีกเรื่อง
ตัดสินใจก่อนการกระทำใดดีกว่า
นอกจากนี้ค่ะเธอก็ยังขอบคุณแล้วก็ชื่นชมคณะแพทย์นะคะ
ที่ได้ให้ความสำคัญและดูแลเต่าออมสินอย่างดีที่สุด
รวมไปถึงที่คอยดูแลชีวิตสัตว์อื่นที่ผ่านมาอีกด้วยนั่นเองค่ะ
และอีกหนึ่งสาวใจบุญรักสัตว์เช่นเดียวกันนะคะอย่างเก๋ชนระดาค่ะ
ก็มีการโพสต์รูปแสดงความอาลัยต่อการจักรไปของเต่าออมสินเหมือนกัน

วอนให้ทำบุญทำทานแบบมีสตินะคะ
เพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราทำบุญแบบมีเงื่อนไข
ไม่มีใครอยากเห็นการสูญเสียจากการที่เราเรียกสิ่งนั้นว่าทำบุญ
พร้อมกันนี้ค่ะเธอยังได้รีโพสต์เนื้อข่าวจากเพจไทยรัฐนะคะที่รายงานว่า
สัตวแพทย์คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาค่ะมีการแถลงข่าวว่าเต่าออมสินตายแล้ว
หลังจากป่วยมานานจากการกลืนเหรียญที่มีคนโยนทิ้งลงไปในบ่อ
คือความเชื่อบางกลุ่มคนไงคุณเวลาไปทำบุญ
เชื่อ ว่าโยนไป แล้วเหรียญเนี่ยจะทำให้เราได้ทรัพย์คืนกลับมา โยนเหรียญน่ะ
มีความล่ำซำเกิดขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะ
แต่ว่าแพทย์ก็ทำการผ่าตัดนำเหรียญออกจากกระเพาะ

ห้า เหรียญนะ รวมๆน้ำหนักเนี่ยห้ากิโลกว่าโอ้โห เยอะมากนะ
คิดดูว่าเต่ากลัวก็ไม่ได้ว่าใหญ่โตอะไรขนาดนั้น

แต่ว่าอาการซุดก็จากการผ่าตัดซ้ำครั้งที่สอง
ท้ายที่สุดก็ทนไม่ไหวเต่าก็ตายในที่สุดค่ะ

แต่เชื่อว่ายังมีคนรักสัตว์อีกมากมายค่ะ
สะเทือนใจกับเหตุการณ์แล้วก็สาเหตุการตายของเต่าตัวนี้
อย่างที่ทั้งสองสาววิงวอนกันไปค่ะว่าความเชื่อไม่ผิดหรอก
แต่ว่านับจากนี้ก่อนที่คุณจะทำอะไรลงไปนะฮะ
เราทุกคนควรมีส่วนร่วมในการคิดถึงผลที่จะตามมาด้วยนั่นเองค่ะ
เต่าออมสินเนี่ยเป็นเต่าเพศเมียนะคุณเป็นเต่าตะหนุค่ะ
ก็อายุ ยี่สิบห้า ปีแล้ว
ถ้าเกิดว่ารวมเนี่ยจริงเขาบอกว่าเต่าประเภทนี้จะสามารถมีอายุยืนได้ถึงแปดสิบปีเลยทีเดียว
แต่นี่อย่างที่ทราบกันไปว่าเออน้องตาย
แบบว่ามันกินเข้าไปอะคุณคือสัตว์ก็ไม่รู้
ไส้มันบิดเพราะว่ารับเหรียญเข้าไปเยอะเก้าร้อยกว่าเหรียญไม่ธรรมดานะ
โอ้โหแต่คือก็นั่นแหละก็เป็นผลพวงมาจาก เห็นแบบนี้แล้วนะคุณคิดหน้าคิดหลัง
อย่าคิดอย่างเดียวว่าทำบุญลองนึกด้วยว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันได้บุญจริงหรือเปล่า
ใช่ทำแล้วไปเดือดร้อนคนอื่นไปเดือดร้อนสิ่งมีชีวิตอื่น
ก็ไม่ควรทำนะคะอย่างนั้นไม่ได้บุญแต่ได้บาปนะคุณผู้ชมค่ะ